นี่แหละแคมเปญเหยียดผิวครับคุณผู้ชม ใช่

ก็ดูแลเรื่องของการต่อต้านการเหยียดผิวผู้หญิง

ก็เลยขอทำการรณรงค์ต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติ
หรือว่าเหยียดในโลกโซเชียลได้รับผลกรรมในโลกจริงค่ะ
จ๋งมาก ๆ ผมชอบไอเดียนี้มาก ๆ

ใช้ได้หมดเลยนะเมืองไทยเราไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้
ถ้อยคำด่าทอรุนแรงต่างๆทำได้เลยคุณผู้ชม
เขาทำแบบนี้ฮะเขานำเอาคอมเมนต์เชิงเหยียดเชื้อชาติในโลกออนไลน์

เขามาปริ้นต์ทำเป็นป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่แบบนี้
โดยเซ็นเซอร์ชื่อและภาพโปรไฟล์ของเจ้าของคอมเมนต์
คือเซ็นเซอร์ไว้แต่เชื่อไหมคุณเฟื่องระดา ค่ะ
แต่เขาเบลอไว้ไม่ให้รู้ว่าหน้าตาเป็นใคร
ว่านี่แหละเจ้าตัวถูกแล้วถูกนำมาประจานแล้วนะฮะ
โดยแคมเปญนี้เนี่ยก็เริ่มเป็นกระแสดังจากกรณี
ผู้ประกาศข่าวพยากรณ์อากาศผิวสีคนแรกของบราซิล
ซึ่งขณะนี้ก็มีหลายป้ายแล้วทั่วประเทศนะคะ
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าชอบแคมเปญนี้อย่างมาก
แล้วก็หวังว่าผู้คนที่พบเห็นเนี่ยจะตระหนักในปัญหาที่เกิดขึ้นอีกด้วยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่กรรมใดใครก่อนะ
ว่าง่ายๆนะหนามยอกเอาหนามบ่งอะนะ
ก็เป็นสิ่งที่เออเห็นไอเดียแล้วใช้ได้
แต่ว่าถ้าเรียนตรงเรื่องนี้เจ้าตัวคนโพสต์สะอึกแน่นอน
คุณไปปล่อยให้มันเป็นสาธารณะให้คนอื่นเห็นคุณไปด่าทอผ่านสื่อสาธารณะแบบนี้
แต่เขาก็ยังใจดีนะยังเบลอภาพกับชื่อไว้นะคะ